เป็นเวลากว่าสองปีแล้วนะคะที่ทางกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนเรียกร้อง
อยากให้แบนสามสารเคมีทางการเกษตร
หนึ่งในนั้นก็คือพาราคอตค่ะซึ่งเป็นสารเคมีที่ใช้ในการกำจัดศัตรูพืช
เพราะว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตของผู้บริโภคด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวค่ะ บ้านห้องแสงเป็นหมู่บ้านที่มีลักษณะแอ่งกระทะอยู่ใน
พื้นที่ตำบลห้องแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรถูกรายล้อมไปด้วยไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังและสวนยางซึ่งส่วนใหญ่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเกษตรกรในพื้นที่จึงมีข้อตกลงร่วมกัน
ว่าหากพื้นที่ใดใช้สารเคมี
จะนำแกลลอนสารเคมีที่ใช้มาแขวนเตือนเอาไว้
ซึ่งแตกต่างจากคนนอกพื้นที่ที่เข้ามาเช่าทำไร่อ้อย
และไร่มันสัมปะหลังแปลงใหญ่มักใช้รถฉีดพ่น
ทำให้คนในพื้นที่ไม่สามารถควบคุมและป้องกันได้
ส่งผลให้ชาวบ้านที่นี่เป็นโรคหนังเน่าเพิ่มมากขึ้น
ก็ไปดูข้อมูลจากรพสต.
รพสตมันมีเพิ่มขึ้นกันทุกเดือน
สมัยสิบกว่าปีผ่านมามันจะไม่ค่อยมี
สมัยนี้เดือนหนึ่งมันก็จะมีสองคนสามคนเพิ่มมาเรื่อย
ปีหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ คน

คนใหม่ก็เพิ่มมาเรื่อย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายแดงสิงห
หลังออกไปนั่งดักนกที่บริเวณไร่อ้อยโดยถอดรองเท้าบูทมารองนั่งและไม่ได้สังเกตว่ารองเท้าตัวเองมีรอยแตกประกอบกับขาของเขามีแผลถลอกจากนั้นไม่นานบริเวณก้นมีอาการบวมปวดแสบปวดร้อน
มีอาการชา แพทย์จึงจำเป็นต้องตัดขาทิ้งเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ แม้ตอนนี้เขาจะพิการแต่ก็ต้องสู้
เพราะต้องดูแลนางหมาเมืองพินภรรยาตาบอด
หลังเข้าไปถอนต้นกล้าเข้าและน้ำกระเด็นเข้าตา

ผมมันจะหากินอย่างเดียวนะ อ๋อ

ผู้นาใกล้กันทำงานเดียวเนี่ยหาปีเปียเปียเพิ่นว่า
ไปใช้เบ็ดใช้ก้านมาหาน่ะมันว่าเป็นร้อยเป็นเพื่อ

เดินมาได้คือกันนะ
ปีเต็มที่นายบุญทวีพันศรี
ชาวบ้านตำบลโนนเปือยอำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธร
ออกไปรับจ้างฉีดยาฆ่าย่าและยาฆ่าแมลงตามจังหวัดต่างๆ
มีรายได้เฉลี่ยต่อวันละ สามพันถึงห้าพัน บาท

ทั้งที่รู้ว่าสารพิษจากสารเคมีจะเข้าสู่ร่างกาย
แต่เขาเชื่อว่าหากดื่มเหล้าขาวกับมะนาวแล้ว

กระทั่งเพื่อนที่ไปด้วยกันเสียชีวิตสองคนในเวลาไล่เลี่ยกัน
เนื่องจากมีอาการปวดตามเนื้อตามตัวและเป็นหนังเน่าแบบไม่ทราบสาเหตุ

เขาก็เป็นเปียเป็นแพ้ยานี่แหละเป็นโรคผิวหนัง
เป็นโรคหนังเน่านะมันสะสมร่างกายเรามา
ปวดตามแข้งตามขาเป็นเป็นเมียร่างกายของเขาเนี่ยครับ
มีสารพิษอยู่ในร่างกาย

และด้วยเหตุผลเหล่านี้เองทำให้นางมนัญญาไทยเศรษฐ์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ออกมาประกาศแบนสามสารเคมีทางการเกษตร
อย่างพาราคอตคอไพรีฟอร์ดและไกโปเซต

เนื่องจากสารเคมีเหล่านี้เป็นอันตรายต่อชีวิต
ในระยะสั้นและระยะยาว
จึงสั่งการให้กรมวิชาการเกษตร

อย่างไรก็ตามก็ต้องจับตาการประชุมของ

ว่าจะออกมาอย่างไรในวันพรุ่งนี้
ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้